ติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คนร้าย
ลอบวางเพลิงวางระเบิดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้นะคะคุณ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ลงพื้นที่ไปพร้อมคณะนะคะยื่นหลักฐาน

เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุ
รอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วก็ล่าสุดนะคะศาลก็ได้มีการอนุมัติหมายจับแล้วด้วย
แล้วก็เตรียมที่จะขอหมายจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
ลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่เป็นคิวถัดไปด้วยค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะ
เดินทางไปที่สารมณฑนฐานบกที่ สิบห้า อำเภอเมืองเพชรบุรี
เพื่อยื่นเอกสารขออำนาจสารอนุมัติหมายจับ
นายเสรีแวมามุอายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดสงขลา
ผู้ต้องสงสัยรายที่สามที่ก่อเหตุวางระเบิด
ในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้นะคะศาลมณฑลทหารบกที่ สิบห้า ได้อนุมัติหมายจับไปแล้ว สอง รายด้วยกัน
นั่นก็คือนายรุสรันใบมะและนายอัสมีนกาเต็มดี
ล่าสุดนะคะสารมณฑลฐานบกที่ สิบห้า จังหวัดเพชรบุรี
อนุมัติหมายจับนายเสรีแวมะมุแล้ว
พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าขณะนี้สารอนุมัติออกหมายจับคนร้าย
ก่อเหตุระเบิดในพื้นที่อำเภอหัวหินครบแล้วทั้งสามคน
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
นอกจากนี้นะคะพนักงานสอบสวนยังได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ผู้ต้องหาก่อเหตุระเบิดในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ในพื้นที่อื่นอีกสามคนด้วย
คือนายอาหามะเล็งหะซึ่งก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
นายฮากีมดอเลาะก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นายอับดุลกอเดสาและก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดตรัง
แล้วก็กำลังดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดพังงา
และจังหวัดกระบีเป็นคิวถัดไปด้วยค่ะ
ขณะที่การติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุในพื้นที่อื่นๆนะคะ
พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าคดีก็มีความคืบหน้าไปมาก
ว่าจะสามารถขอหมายจับได้เพิ่มเติมอีกสองคน
ด้านมูลเหตุจูงใจเชื่อว่าก็น่าจะเป็นการก่อกวน

หรือการเจรจาพูดคุยสันติศุกร์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นผู้ก่อเหตุระเบิดในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้
รวมทั้งก่อเหตุคาร์บอมหน้าโรงเรียนตาบาอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ายังไม่ทราบ
แต่จากการตรวจสอบสำนวนคดีไม่พบหลักฐานที่ทำให้เชื่อว่า